ดูเรื่องงูไอ้เหลือมพระนครศรีอยุธยาไม่ได้มาเล่นๆฮะ

หนึ่งตลับเนี่ยไม่พอความยาวของมัน
เมตรเศษฮะ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้แรงสูงเลยล่ะ
จุดเสนาจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
มันติดเหนียวหนึบเลยที่ที่ขื่อบ้านนะครับ
บ้านเลขที่ ห้าสิบสี่ทับสอง ตำบลช่างเหล็กอำเภอบางไทร
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คนสี่นายต้องช่วยกันแงะออกมายี่สิบนาทีกว่า

พอเอาลงมายิ่งตกใจใหญ่วัดความยาวให้หน่อย
เมตรเศษยาวใหญ่จริงครับ
พี่ขวัญเรือนบอกว่ากำลังจะเข้าห้องน้ำเลย

ใครมาตากผ้าบนขื่อบ้านวะเนี่ย
หันไปมองอีกทีโอ้โหไม่มีใครตากผ้าแล้วฮะ
นี่คืองูเหลือมบุกบ้านเลยฮะตกใจมาก
แต่ที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือ
ตอนบ้านของพี่ขวัญเรือนเนี่ยมีคุณพ่อวัยชราป่วยเป็นผู้ป่วยติดเตียง
และถ้าหากไม่มีใครเห็นเนี่ยอีกห้องเดียวมันจะไปถึงบ้านของคุณพ่อ
ห้องคุณพ่อแล้วกลัวเหลือเกินถ้าหากมันไปถึงห้องคุณพ่อได้เนี่ย
มันอาจจะเขมือบคุณพ่อไปก็ได้โชคดีมาก
งานนี้เจอไอ้เจ้าเหลือมหกเมตรนี้ก่อนครับ
อย่าเพิ่งละสายตาพี่ดาบตำรวจท่านหนึ่งจังหวัดสมุทรสาคร
เจอเรื่องหลอนหลอนขนาดไหนเจองูเหลือมบุกบ้านครับ
จะรีบจับก่อนสิแล้วค่อยถ่ายคลิปจับไปด้วย
ใช้เวลาประมาณสักสิบนาทีเหลือมตัวนี้
ทยาเพราะเจ้าหนี้หกเมตรเหมือนกัน
บุกเข้าไปที่บ้านของพี่ดาบตำรวจประเสริฐ
เป็นดาบตำรวจของโรงพักโคกขาม
โคขามอยู่ไหนนะอำเภอเมืองสมุทรสาคร
บ้านเลขที่ของพี่ดาบเนี่ยยี่สิบเอ็ดทับสี่
ตำบลโคกขามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
เรื่องของเรื่องไอ้นี่มันจะไปกินน้องหมาของพี่ดาบ
แล้วพี่ดาบเห็นแล้วทำไงเอาเหล็กฟาดมันโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
แต่ด้วยขนาดที่มันใหญ่โตไม่ไม่คารนาผิวหนังมาเลย

ไม่สนใจมันก็ลากลูกหมาไปฮะ
พี่ดาบทำไงก็ภาวนาว่าอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ
สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่พาจับไอ้เจ้างูตัวนี้ได้
แล้วไอ้เจ้าน้องหมาตายยังโหโชคดีมากเลยอะ

บุกบ้านพี่ดาบตำรวจสมุทรสาครครับ